แทบทุกจังหวัดนะครับมีการรับคนที่ป่วยเป็นโควิด สิบเก้า

คราวนี้ในสถานที่กักตัวมันก็ไม่พอมันก็ต้องหา
ถ้าเป็นคนเหนือเขารู้จักอันนี้ไหมฮะ
เฮือนตานมีทั้งเฮือนตานน้อยเฮือนตานใหญ่
เฮือนตานี่เปรียบเสมือนบ้านผีนะครับ
เหมือนเขาทำกงเต็กของคนจีน
ก็เอาเฮือนตานนี่แหละครับมากักตัว
ก็คือผีก็กลัวแต่โควิดน่ากลัวมากกว่า
นี่คือที่ลานกิจกรรมบ้านดอนดู่พงศ์อำเภอสันติศุกร์นะครับ
จังหวัดน่านชาวบ้านกับคณะกรรมการหมู่บ้าน
เขาเร่งพัฒนาพื้นที่เพื่อใช้เป็นสถานที่กักตัว
ให้คนที่กลับมาจากพื้นที่เสี่ยงปรับเปลี่ยนเฮือนตานน้อยนะฮะ
หรือว่าบ้านจำลองหลังเล็กเนี่ยสำหรับอุทิศให้คนตายเนี่ย
เป็นสถานที่พักกักตัวครับเรียงรายกันอยู่สี่หลังแบบนี้ฮะ
แล้วก็เอามาเพิ่มอีกสามหลังเพื่อเป็นที่พักให้มันเพียงพอ
การกักตัวของชาวบ้านที่กลับมาจากพื้นที่เสี่ยงสิบห้าราย
ซึ่งทั้งหมดนะครับเอามาจากเอามาจากป่าช้าครับ
เอามาจากป่าช้าในหมู่บ้านเพราะเวลาเขาใช้เสร็จในงานศพแล้ว
เขาไปไว้ป่าช้าพี่ต้นอ่านะฮะนั่นแหละครับ
ก็นายสงกรานปินตะเสนท่านผู้ใหญ่บ้านดอนดู่โพงหมู่สี่
เล่าบอกว่าการทำที่กักตัวเนี่ยเป็นความคิดของคณะกรรมการแล้วก็ชาวบ้านนะ
โดยการนำทั้งเฮือนตานน้อยเฮือนตานใหญ่
คือใหญ่หน่อยมันก็จะเหมือนกระท่อมนะ
ญาติเนี่ยทำเป็นบ้านสมมุติเหมือนกับกงเต็กของพิธีจีนนะครับ
มาปรับใช้เป็นสถานที่กักตัวสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง
เป็นการเอาวัสดุอุปกรณ์ที่หาได้มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
งบประมาณไม่ต้องพูดถึงไม่เสียสักกระบาทนะครับ
และจะเร่งนำมาปรับปรุงนะครับเพื่อให้สามารถใช้เป็นที่กักตัวให้กับชาวบ้านสิบห้าคนที่จะกลับมาเร็วๆนี้
คุณผู้ชมครับสำหรับเฮือนตาน้อยเนี่ยเป็นเรือนของคนตายครับ
จะมีหลายขนาดเล็กบ้างใหญ่บ้างแล้วแต่เจ้าของงานศพซึ่งตามความเชื่อของคนพื้นเมืองล้านนาเนี่ยทำขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว
โดยปกติเวลาที่มีงานศพทางภาคเหนือนะครับก็จะเอาศพไปที่บ้านไงฮะนะครับแล้วก็จะมีการสร้างเฮือนเอาไว้เพื่อให้เป็นเสมือนบ้านของคนตายได้อยู่อาศัยในภพหน้า
ส่วนในบ้านครับข้าวของเครื่องใช้มีหมดมุ้งหมอนที่นอนอาหารแห้งเมื่อเสร็จงานศพแล้วนะครับเฮือนไหนขนาดใหญ่ก็เอาไปเป็นศาลาที่พักริมทางให้คนที่สัญจรไปมาตามท้องถนนเนี่ยได้พักหลบแดดหลบฝนได้ส่วนหลังไหนเล็กๆก็เอาเก็บไว้ที่วัดหรือป่าช้าในหมู่บ้านแต่บางพื้นที่ก็มีเหมือนกันที่เขาเผาไปพร้อม
กับผู้ตายเลย โอ โอ้บางเฮือนนี่ก็ใหญ่แบบบ้านคนเลยนะ อ่าเข้าใจได้ฮะก็คือเอาเฮือนมาให้กับคนที่กักตัวโควิดแต่ไม่ได้มีใครตามมาด้วยใช่ไหม จากที่ป่าช้า ให้เขาอยู่ตรง นู้น อันนี้ ขอแต่เฮือนอย่างเดียวนะฮะไม่ต้องมีใครตามมานะฮะ อื้ ม ใช่ ค่ะไม่ ไม่น่าจะมีของแถมค่ะ ค่ะไม่ ครับ